คุณผู้ชมคะการจากไปของคุณโมนิดาเนี่ยทุกคนโศกเศร้าค่ะ
แล้วทุกคนร่วมไว้อาลัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในวงการบันเทิง
ล่าสุดคุณเสกโลโซนะคะได้เล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงเพลงหนึ่ง
ไว้อาลัยให้กับการจากไปของคุณแตงโมค่ะ
จะร้องเพลงนี้ให้กับน้องที่เพิ่งจากไป น้องแตงโมโดยส่วนตัวที่รู้จักกันนะครับ
แล้วก็เพิ่งจากไปอย่างอย่างไม่คาดไม่คาดคาดไม่ถึง ก็ขอให้น้อง ไปอยู่บนสวงสวรรค์
แล้วก็เป็นเทพธิดาสวงสวรรค์แล้วก็หน้าตารูปร่างให้สดสะสวยเหมือนที่อยู่ที่ ที่บนโลกมนุษย์นี้นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยนะฮะ น้องได้ทำอะไรไว้หลายอย่าง

คืนนี้ฉันนวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่
เธอ แต่ตัวฉันยืนมองเมื่อถามว่าเธออยู่ที่ใด
วอนสายลมแผ่วๆให้ช่วยพัดพาใจไป

ธอ